นำเปลี่ยนทงมนตราเก้าผืน

มาจากประเทศภูตานนะ
แล้วก็โบกพัดเสริมสิริมงคล
ใครไปเนี่ยโอ้โหต้องไปตรงนี้ให้ได้
ครับสวนนงนุษย์พัทยาครับจัดพิธีเปลี่ยนธงบนตราจากประเทศภูฏาน
เก้าผืนเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความโชคดี
ณสาราเทวดาและนิมนต์พระครูเกษมกิติโสพล
หรือท่านอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษ
แล้วก็พระสงฆ์เก้ารูปนะครับเจิมทงบนตรา
แล้วสวดชัยมงคลคาถาแสดงถึงความสำเร็จชัยชนะ
และความเป็นสิริมงคลครับ โดยมีคุณกัมพลตันสัจจาครับ
ประธานสวนนงนุษย์พัทยาและคณะผู้บริหารนี่ครับ
ตั้งธงขึ้นแล้ว ฮะ ยกธงแล้วนะฮะ
แล้วก็นักศึกษาฝึกงานจากประเทศปูตานเลยนะนะครับ
ร่วมกันประกอบพิธีคุณผู้ชมครับที่ผมบอกว่า
มีที่มาที่ไปก็คือสำหรับทงมนตราทั้งเก้าผืนนี้
สวนนงนุษย์พัทยารับมอบมาจากสถานทูตภูตาน
ประจำประเทศไทย ถือเป็นธงแห่งโชคลาภ
คอยมอบสิ่งดีให้กับประชาชนนักท่องเที่ยว
ในสวนนงนุษย์พัทยาและยังเป็นทนที่จารึกบทสวดมนต์ไว้บนธง
คือในยุคแรกถูกย้อมด้วยสีธรรมชาติห้าสี
จากธาตุทั้งห้ามีอะไรบ้างล่ะ
ดินน้ำลมไฟอากาศ
ที่จะพัดผ่านสายลมนำสิ่งดีมาสู่ชีวิตนั่นเองครับ
นี่คือที่มาที่ไปของทงบนตราเก้าผืนที่สวนนงนุษย์พัทยาครับ

ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์พาลูกไป